ขั้นตอนสุดท้ายของการทำหน้าพรานเป็นการตกแต่งที่ทำให้หน้าพรานมีความสมบูรณ์สวยงามมากยิ่งขึ้น
เป็นการตกแต่งด้วยผ้าเลียนแบบขนนกเพื่อทำผมของหัวพราน
โดยช่างจะใช้ผ้าที่มีลักษณะคล้ายกับขนนกที่เป็นสีขาวเพื่อให้ตัดกับสีแดงของหน้าพราน
เป็นการเพิ่มสีสันด้วยการใช้ลูกปัดตกแต่ง ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ที่จดจำตัวพรานได้ง่ายขึ้น
และการติดผมนี้ทำให้มีลักษณะคล้ายหน้าคนมากขึ้น อีกทั้งยังแฝงไว้ด้วยความตลกขบขัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน